พาไปดูนี่ดีกว่าส้มตำส้มตำ
ไปดูลีลาการตำส้มตำ

เอาสิดูแล้วไม่หายเครียดให้รู้ไป
ถ้าดูแล้วไม่หายเครียดดิฉันแนะนำว่าเต้นตาม
เป็นลีลาการแข่งขันตำส้มตำลีลาในงานมังคุดหวานหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
นี่แต่ละคนจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสุดสวิงริงโก้เลยทั้งหน้าผมเสื้อผ้าแล้วลีลาล่ะเป็นยังไง
ก็ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับโอ้โหสะบัดกันเอวแทบหลุดเลยทีเดียว
มังคุดเห็นไหมนี่มังคุดหวานของขึ้นชื่อของระยองเขา ของหนองตะพาน
ตำให้อร่อยตำให้สะอาดแล้วตำไปพร้อมกับลีลาเด็ดโดนใจกรรมการ
ถ้ากรรมการถูกอกถูกใจแล้วก็รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
แล้วก็เงินรางวัลสี่พันห้าร้อยบาทไปเลย
แล้วรับไปพร้อมกับอะไรรู้ไหม
เกียรติบัติการันตรีด้วยนะ

เกียรติบัติการันตีด้วยว่าของเขาคุณภาพ

แล้วผู้ที่คว้ารางวัลไปได้ก็คือคุณพี่สองท่านนี้นะครับ
บนี่นางสาวนัฐกฤษดาจันนิ่มและนายวัชระบำรุงจิต
เป็นตัวแทนจากทีมที่สองทีมก็คือบ้านแหลมเฮียง
โอ้เขาบอกว่าสองคนนี้ลีลาสุดยอดเลยทีเดียว
ถูกอกถูกใจกรรมการเป็นอย่างมากแล้วตำออกมาก็อร่อยด้วย
นอกจากลีลาดีแล้วรสชาติต้องดีด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นงานที่สร้างขวัญ
แล้วก็กำลังใจให้กับชาวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเขานะครับ
มีแบบว่าตำผลไม้ด้วยนะคุณชนะ
เพราะว่าผลไม้ที่นี่เขาขึ้นชื่อไงอย่างมังคุดอย่างนี้
ไม่เคยทานจริงสำหรับตำส้มตำมังคุด
คือมังคุดเคยทาน แต่ไม่เคยเอามาทำส้มตำ
เออ ส้มตำมังคุดไม่เคยทาน
รสชาติจะเป็นยังไงนะก็ลองดูแล้วกันนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานประเพณีของเขาที่จัดการเพื่อความสนุกสนาน
อันนี้ก็ได้ความรักความสามัคคีในชุมชนด้วยนะจ๊ะ